คดีมหากราบคดีน้องชมพู่นะครับ
ก็ใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะ
เราหาคำตอบมาเป็นปีแล้วนะครับ
เมื่อวานี้ถึงคิวที่ลุงพลป้าแตนเนี่ยต้องเข้าเครื่องจับเท็จ นะครับ ค่ะ
แตนเข้าก่อนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปจนถึงประมาณสักบ่ายสาม
สักสามชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงสำหรับป้าแตนนะฮะ
ส่วนลุงพลเนี่ยก็เป็นคนต่อไปนะครับเข้าตั้งแต่บ่ายสามยันประมาณเกือบสองทุ่มกว่า
ห้าชั่วโมงอะคุณค่ะเออแต่นอกจากเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว
ในห้องเขาก็มีเจ้าหน้าที่สอบสวนนะมีนักจิตวิทยา
เขาบอกนักจิตวิทยาจะต้องทำงานหนักสำคัญมากเหมือนกัน ใช่ค่ะ
จดจ้องหน้าดูท่าทาง อากับกิริยาอากับกิริยา
เก็บคำพูด นะฮะดูว่าไอ้เรื่องราวที่มันผ่านไปมานานแล้วเนี่ยใช่
แล้วก็มีการสอบสวนกันอีกครั้งมีการเข้าเครื่องจับเท็จ
ที่ต้องเว้นระยะเวลามาเขาบอกว่าเพราะถ้าหากใครทำผิด
แล้วเคยโกหกอะไรไว้ อาจจะจำไม่ได้พูดไม่เหมือนเดิม
อาจจะจำไม่ได้อาจจะลืมนะฮะทีนี้กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จนะ
สำคัญอยู่ที่นักจิตวิทยา ในการที่จะจับพิรุธ ค่ะ ถูกต้อง

คือเมื่อวานเจ้าหน้าที่รับตัวนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
แล้วก็นางสาวสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะฮะ
มาที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจปทุมธานีตั้งแต่ เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ
ก็ขับรถเข้าไปในอาคารนะฮะก็ปิดกั้นพื้นที่เป็นพื้นที่ห่วงห้ามพิเศษนะครับ
กระบวนการเริ่มต้นในการที่จะแยกสอบปากคำทั้งสองคน
ตั้งแต่ช่วงเวลาสักประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
โดยมีนักจิตวิทยามาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
กระบวนการสอบปากคำนั้นก็อย่างที่บอกนักจิตวิทยานะฮะ
สังเกตอากับกิริยาท่าทางในการตอบคำถามแต่ละคำถามที่มีการสอบปากคำไป
รวมทั้งใช้เครื่องมือในการตรวจวัดชีพจรหรือว่าเครื่องจับเท็จนะ
ถ้าเราดูในหนังเนี่ยคนทำผิดจะกลัวนะ
กลัวเดี๋ยวควบคุมสติไม่ได้ ควบคุมสมาธิไม่อยู่ชีพจรเต้นแรง บังคับร่างกายไม่ได้ เหงื่อตกเงี้ยนะ ใช่มัน
ก็เข้าสู่กระบวนการนั้นนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยถามว่าถูกนำตัวมาสอบปากคำแล้วเข้าเครื่องจับเท็จไหม
เข้าหมดนะนะเจ็ดคนนะฮะ
น้องสดิ้งเริ่มก่อนเลยนะครับน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่แล้วก็ตามมาด้วยนายอนามัยพ่อนะฮะนางสาวสาวิตรีแม่นะครับ
แล้วก็ตามด้วยน้าตายน้าเสริมน้าแต่น้าฝนมาหมดแล้วนะฮะ
แต่ว่าน้องสดิ้งเนี่ยไม่เข้าเครื่องจับเท็จนะ คือยังเด็กอยู่นะ ครับก็มีการสอบปากคำโดยนักจิตวิทยา นะครับ ค่ะยังเด็ก อืมอืม
แต่ว่าอีกหกคนคนในครอบครัวเข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดนะครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นผู้ประสานกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อนำผู้เกี่ยวข้องมาให้ผู้เชี่ยวชาญสักถามก่อนนำเข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
โดยทั้งหมดทยอยเข้าเครื่องจับเท็จไปตั้งแต่วันที่ห้าถึงเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้ก็มาถึงคิวของป้าแตนกับลุงพลเมื่อวานนี้นะครับก็คือ แปด มกราคมนะฮะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในคดีนี้นะที่มีการใช้เครื่องจับเท็จ
หลังจากก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกระบวนการดังกล่าวมาหลายต่อหลายเดือนนะครับ
แต่ตำรวจเขาก็คงวางแนวทางแล้วล่ะแนวทางในการสอบปากคำแล้วล่ะ
ว่าเมื่อไหร่ถึงจะใช้เครื่องจับเท็จนะครับ
ทีนี้ฮะใครเข้าก่อนป้าแตนครับป้าแตนเข้าก่อนนะฮะ
เข้าสู่กระบวนการสอบสวนเข้าเครื่องจับเท็จก่อนนะฮะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับแล้วก็แล้วเสร็จ
ระยะเวลาสี่ชั่วโมงเต็ม เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้อนุญาตให้กลับทันทีเลยนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าจะต้องรอกระบวนการใดอีกนะครับ
หลังจากนั้นนะครับลุงพลเข้าเครื่องจับเท็จตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกา
โดยการเข้าเครื่องจับเท็จของลุงพลและป้าแตนนั้นเป็นไปด้วยดี
ไม่มีใครมีอาการเครียดหรือว่าเจ็บป่วย
ส่วนกระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จที่ผ่านมาตำรวจได้ใช้ประกอบสำนวนคดีสำคัญมาแล้วหลายคดี
เช่นคดีของนายเสริมสาครราชจำได้ไหมครับ
ฆาตกรรมแฟนสาวแล้วก็อย่างคดีของหมอวิสุทธิ์ฆาตกรรมแพทย์หญิงผัสพรนะฮะ
ก็เข้าเครื่องจับเท็จทั้งสองคดีเลยนะครับ
นางสาวสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
ตัวเธอเองแล้วก็นายอนามัยสามีนั้นนะฮะ
ได้เข้ากรุงเทพไปแล้วและให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว
ก็ฉันก็เพิ่งจะมาถึงบ้านนี่แหละนะครับ
หลังเข้าเครื่องจับเท็จก็ไม่รู้สึกกังวลอะไร
ขอบคุณตำรวจที่ยังไม่ทิ้งคดีนี้
ซึ่งแม่ของน้องชมพู่ยังมั่นใจในการทำงานของตำรวจ
อีกไม่นานจะสามารถมีหลักฐานในการจับกลุ่มคนร้ายได้
แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าน้องชมพู่ลูกสาวของเธอ
ไม่มีทางเดินหลงแล้วไปเสียชีวิตด้วยตนเอง
บนป่าภูเหล็กไฟได้ จะต้องมีคนทำร้ายน้องอย่างแน่นอน
อันนี้เป็นการที่ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์แม่ของน้องชมพู่นะฮะ
ด้านของหมอปลามือปราบสัมภเวสี ยังเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำ
แต่ว่าหากหวยมาออกที่ลุงพลคงไม่ไปก้าวล่วง
และ ไม่ไปประกันตัวให้ลุงพลอีกแล้ว
ถามว่าการเข้าเครื่องจับเท็จครั้งนี้จะทำให้คลี่คลายคดีได้หรือไม่
หมอปลาบอก หมอปลาบอกว่าคดีที่ผ่านมาสองร้อยสี่สิบสองวันเนี่ยเพิ่งจะมาใช้เครื่องจับเท็จ
เอาเครื่องจับเท็จมาตอนนี้มันก็แค่เป็นการบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังทำงานกันอยู่
มันก็แค่นั้นแหละฟังหมอปลาดีกว่าฮะ
ถึงตัวนี้ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าลุงไม่ได้ทำนะฮะ
แต่ถ้าหวยออกมาที่ลุงพลเราก็เคยพูดไปได้ระยะหนึ่งแล้วว่า
เราคงไม่ไปก้าวล่วงในการที่จะไปประกันตัวอะไรลุงพลอีกแล้ว
มันผ่านไปสองร้อยสี่สิบสองวัน เพิ่งมาใช้เครื่องเหรอ
ซึ่งระระดับการเต้นของหัวใจเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงจะเตรียมการ
มีเวลาเตรียมการมาดีอยู่แล้ว
เขาคงจะต้องมีการฝึกซ้อมในคำพูดบางอย่างมาแล้ว
ซึ่งผมมองแล้วเครื่องจับเท็จมาตอนนี้ มันเป็นแค่ว่า
เจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่แค่นั้นแหละครับ

ส่วนทางด้านของคนเคยใกล้ตัวลุงพลอีกคนหนึ่ง
พี่อุ๊บวิริยะค่ะนักปั้นมือทอง

เออ ก็เคยร่วมงานกันมากับลุงพลนี่แหละ
พี่อุ๊บบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าหวยมันมาออกที่ลุงพลเนี่ยนะ
อุ้มก็สงสารอยากจะแสดงความเสียใจด้วย
ก็คงจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ถามต่อว่าพี่อุ๊บมองว่าการเข้าเครื่องจับเท็จ

พี่อุ๊บบอกว่า ก็อยู่ในดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะคะ อืมนะครับ
จากพี่อุ๊บแล้วเราก็กลับไปดูลุงพลกับป้าแตนกันหน่อย
หลังจากออกจากห้องแล้วก็ออกจากเครื่องจับเท็จ
ค่ะสักช่วงสามทุ่มนะคะตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
นำตัวลุงพลพร้อมด้วยป้าแตนออกทางประตูด้านหลัง
ลุงพลให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
เมื่อลุงพลเข้าไปก็มีเจ้าหน้าที่สักถาม
ประมาณสักสี่ห้าท่านโดยใช้เครื่องจับเท็จนี่แหละค่ะ
แล้วถามว่าคำถามนั้นเป็นยังไงบ้าง

ลุงพลบอกว่าตำรวจได้สักถามแบบวนไปวนมา

จะได้บางทีลืมสับสนในการให้คำตอบนะคะ

คำตอบที่ตอบก็คือใช่กับไม่ใช่เท่านั้นเลยนะ

ลุงพลบอกว่าไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือหนักใจอะไร

หากดวงวิญญาณน้องชมพู่ยังอยู่
ก็ขอกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนด้วย
เพราะที่ลุงพลกับป้าแตนต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้
ก็เพื่อความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่
พอสัมภาษณ์เสร็จทั้งสองคนก็ขึ้นรถกระบะ

ที่รุ่งรีบเพราะว่ามีงานบุญที่วัดรออยู่
อยากฟังเสียงลุงพลกับป้าแตนนะคะครับ
ลุงพลครับมาถึงวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิม
ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ

สิ่งที่ผมพยายามทำมาโดยตลอด
คือผมต้องการให้คนที่ทำกับหลานผม

เพราะว่าการที่เด็กคนหนึ่งอายุแค่สองขวบกว่าเนี่ย

ทำให้ผมเนี่ย ซึ่งเป็นลุงของชมพู่เองเนี่ย
รับไม่ได้กับเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องครับ
หลังจากนี้ถ้าถ้าเกิดว่ามีการเรียกตัวอีกอะไรอีก

ก็พร้อมครับพร้อมพร้อมในทุกขั้นตอนครับ

คำถามที่ที่เขาถามก็วนไปวนมา
ก็วนกลับไปกลับมาในประโยคเดิมๆประมาณ
จนถึงเวลานี้คุณลุงมองว่าหลักฐานหรือการสอบปาก

เหมือนพยายามเจาะจงหรือพุ่งเป้ามาที่เราไหมคะ
คือผมผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานแบบรอบครอบนะครับ
พยายามให้ความ ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
กับทุกคนที่ที่มาเข้าเครื่องจับเท็จ
ถ้าใครที่ไม่พูดความจริงผมเชื่อว่ามันต้องมีพิรุธบ้างครับ

ทางด้านของพลตำรวจตรีสันสุขวัฒน์นะครับ
รองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน

ว่าใครคือคนร้ายฆาตกรรมน้องชมพู่

ที่สามารถเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้ง่ายนะครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้คือคนร้าย
หรือผู้ต้องสงสัยในคดีนะฮะ
การทำงานของเครื่องจับเท็จ
ก็เริ่มจากสักถามประวัติบุคคล
ก่อนอ่านคำถามในการเข้าเครื่องจับเท็จให้ฟังก่อน
พร้อมกับสร้างความคุ้นเคยก่อน
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่กับฝ่ายที่เข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
คือผู้เชี่ยวชาญต้องสร้างความคุ้นเคยจะได้คุยกันได้
ซึ่งในครั้งนี้นะฮะลุงพลป้าแตนก็เข้าเครื่องจับเท็จ

เขาบอกว่าแม้ว่าข้างนอกร่างกายภายนอกจะปกติ

ใช่ปฏิกิริยาภายในจะแสดงออกมาในรูปกราฟ

ผู้เชี่ยวชาญก็จะนำกราฟไปวิเคราะห์
สรุปผลส่งพนักงานสอบสวนภายใน สามสิบ วัน
เพื่อประกอบในสำนวนคดี
ส่วนสารจะรับฟังหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของท่าน
ขอยืนยันว่าเครื่องจับเท็จที่นำมาใช้กับลุงพลและป้าแตน

เพราะเป็นแบบเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกาใช้
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ค่ะ

อยากจะรู้นะเรื่องของคดีความคืบหน้ามันเริ่มมาเรื่อยนะฮะ